เราไปดูความคืบหน้าคดีสังหารนักธุรกิจใหญ่
ในบ่อนคาซิโนของกัมพูชาหรือว่าเสียตุ้มนั่นเอง
หลังจากที่ไปขุดพบศพแล้วญาติบอกว่าเจอศพปุ๊บ
สิ่งที่พูดคือทำไมถึงทำกันได้ขนาดนี้
เพราะว่าเสียตุ้มนั้นทางครอบครัวบอกว่าเป็นคนดี

ตำรวจบอกว่าจากนี้ไปจะแกะรอยคนร้าย
ดูจากลายนิ้วมือดูจากรถเก่งนะครับ
ค่ะ เพราะว่าทางกองพิสูจน์หลักฐานของกัมพูชาบอกว่า
คนร้ายที่ร่วมก่อเหตุในครั้งนี้
น่าจะมีประมาณ สี่ถึงห้า คนนะคะ
ตอนนี้มีเบาะแสคนร้ายแล้ว
เพราะว่ามีลายนิ้วมือปรากฏอยู่ที่กล่องข้าว
ขวดน้ำพลาสติกรวมถึงมีหลักฐานจากรถยนต์ด้วยนะคะ
ส่วนผลการชนสูตรศพของเสียตุ้มนั้น
ทางโรงพยาบาลตำรวจยืนยันว่า
เสียตุ้มเสียชีวิตจากการถูกยิง
และเสียชีวิตมาแล้วอย่างน้อยไม่ต่ำกว่าเจ็ดวันค่ะ
ส่วนทางด้านของหุ้นส่วนคนสนิท
ที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัย
ซึ่งก็ออกมาให้ข้อมูลกับสื่อมวลชนนะคะ
บอกว่าตอนนี้ตกเป็นจำเลยสังคม
ยืนยันว่าตัวเองนั้นไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ยืนยันว่าตัวเองไม่เคยยืมเงินเสียตุ้มไป
เป็นเพียงหุ้นส่วนที่ลงทุนร่วมกันเท่านั้นค่ะ
นายอรุณวงรักหุ้นส่วนคนสนิทที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัย
ในคดีอุ้มฆ่านายสมนึกจรูนจิรเสถียรหรือเสียตุ้ม
นักธุรกิจร้อยล้านกาซิโนไพลินฟลามิงโกฝั่งกัมพูชา
ชี้แจงเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นผ่านหนังสือแถลงการ
ขอความเป็นธรรมโดยแจกให้กับผู้สื่อข่าวท้องถิ่นจังหวัดสระแก้วนะคะ
มีใจความระบุว่าขณะนี้กำลังกลายเป็นจำเลยสังคม
ไม่เคยยืมเงินผู้ตายตามที่เป็นข่าว
แต่เป็นการทำธุรกิจกาซิโนร่วมกัน
และนำเงินไปลงทุนปล่อยเครดิตให้ลูกค้า
ส่วนวันเกิดเหตุยอมรับว่าอยู่กับผู้ตายจริง

เนื่องจากต้องการหาซื้อที่ดินไว้ปลูกบ้านพักให้คนงาน
หลังคุยกันเสร็จได้แวะคุยธุระต่อกับลูกค้าที่กาซิโน
ส่วนผู้ตายนั่งรถไปดูที่ดินกับในหน้าจนกระทั่งหายตัวไปค่ะ
ส่วนผลการชนสูตรศพนั้นนะคะพลตำรวจตรีนายแพทย์พรชัยสุธีรคุณ
ผู้บังคับการสถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจ
เปิดเผยว่าศพดังกล่าวเสียชีวิตจากการถูกยิง
ด้วยปืนสองนัดที่บริเวณทรวงอกและลำคอ
จากทางด้านหลังโดยเป็นการยิงห่างตัว
ไม่ใช่การเจาะยิงคาดว่าน่าจะเสียชีวิตมาแล้วมากกว่าเจ็ดวัน
ขณะนี้อยู่ระหว่างการเร่งตรวจสอบอย่างละเอียด
ในส่วนของ ดี เอ็น เอ ที่เก็บจากกระดูกอ่อนของศพ
หัวหน้าการประสานงานชายแดนไทยกัมพูชา
เปิดเผยว่าได้รับการเปิดเผยจากกองพิสูจน์หลักฐานของกัมพูชานะคะ
คดีนี้มีผู้อยู่ในเหตุการณ์ประมาณ สี่ถึงห้า คน
เนื่องจากพบลายนิ้วมือปรากฏบนกล่องข้าวและขวดพลาสติกน้ำดื่ม
รวมทั้งได้เบาะแสคนร้ายแล้วว่ามีใครบ้าง
โดยเฉพาะรถยนต์ที่ใช้ก่อเหตุอุ้ม
ส่วนปมสังหารนั้นก็มุ่งไปที่การฆ่าล้างหนี้ค่ะ
ส่วนนางสาวราพรนวเจริญกุลภรรยาเสียตุ้ม
บอกว่าหลังจากนี้จะรับศพสามีไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดหนองรี
อำเภอบ้านบึงจังหวัดชนบุรีต่อไป